เอาละรูปเมื่อกี้นี้ขึ้นมาอีกสักนิดนึงคำถามอีกแล้ว
ต้องการจะถามคุณไอ้มาร์ทคุณสังเกตอะไร
วดตรงมามองต้นมะพร้าวมองแล้วได้อะไรขึ้นมากับต้น มะพร้าว ก็ นั่นสิยาวเป็นลำ แล้วคนไปโฟกัสอะไรกับภาพนี้อะพี่ ไม่เห็นเหรอเป็นลำยาวเลยต้นมะพร้าวอะ
หนูมองระเบียงข้างบนค่ะระเบียงชั้นสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เอาภาพนี้เสร็จปุ๊บเราต้องไปปรับแสง

แสงไหนที่มันอยู่ในความมืดมันก็จะเป็นนูนขึ้นมา
จะได้เห็นชัด แล้วเห็นอะไรตกลง ถูกค่ะ

เห็นมี มีตาวีวีรภาพไปด้วยเหรอ เขาไปกับเพื่อนเต็มเลย

แล้วตกลงภาพนี้คืออะไรสุดท้ายคือจบที่อะไร
โพสต์ท่าน้ำสุดเท่เฟี้ยวฟ้าวนะ
งานนี้แฟนคลับไม่ได้สังเกตหรอกว่าถ้ามันเป็นอะไร

ให้สิบเต็มสิบเลยสิบเต็มสิบเลย
คือหุ่นเนี่ยเราเห็นเวียหุ่นดีอยู่แล้ว

แล้วก็แบบว่าตอนนี้ทุกคนยกป้ายว่าสิบเต็มสิบ
แล้วก็ใต้เตียงดาราแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ย
คือต้องยอมรับแฟนเพจใต้เตียงดาราเนี่ยเยอะเหลือเกิน
แล้วก็บรรดาแฟนคลับดันไปโฟกัสที่จุดอื่น
พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวเวียกันรัวเลยว่า
ข้าวหลามพกไปที่สระว่ายน้ำทำไม
ต้นมะพร้าวชัด ใส่กะทิด้วยใส่กะทิ

ไหมเขาบอกว่าสงสัยพกข้าวหลามไปกินในสระว่ายน้ำด้วยเหรอ
สิมะพร้าวยังไม่ได้คั้นออกมาเป็นกะทิเลยเป็นลูก นี่ไงคุณอยากกินกะทิใช่ไหม คนอย่างคุณยังอยากกินอยู่อีกเหรอ? มองก็เห็นภาพเลย

ฉันก็ไม่ยังไม่นิพพานนะ ก็เห็นไปฝึกจิต เห็นไปปฏิบัติอยู่ แม่กินคลีนนะคะ

งั้นเราควรจะต้อง คุณหลุดพ้นแล้วเหรอ?

เมื่อกี้ที่ฉันส่งรูปเด็กให้คุณก็ไม่หิวเหรอ
ขยะขยะเบะปากเบะปากโอ้